เมื่อวานตกตกใจเหมือนกันพี่เสกโลโซค่ะนะคะ
ก็โดนรวบตึงกันไปใครที่ตามคดีนะคะตั้งแต่ตอนเช้าค่ะที่ศาลมินบุรี
นะคะก็มีการถูกเร่งตัวไปนะคะแล้วก็ตอนแรกตกตกใจนะคะ
แต่ท้ายที่สุดแล้วค่ะก็พี่เสกโลโซนะคะซึ่งมีโทษนะคะทั้งหมดทั้งหมดเลยนะคะค่ะ
ปีกับ ยี่สิบเอ็ด เดือนค่ะ

โดยสารตีวงเงินประกัน ห้าแสนบาท
และกำหนดเงื่อนไขห้ามออกนอกประเทศ

และทันทีนะคะที่พี่เสกออกจากห้องควบคุมค่ะ

ที่ตามไปที่สารภาพนี้เลยค่ะคุณผู้ชมนะคะ
ตั้งแต่เช้าค่ะอยู่ตั้งแต่เก้าโมงอะ

โดยพี่การวิพากรก็ตามให้กำลังใจนะคะ

ก็รอรับอยู่หน้าห้องควบคุมเช่นเดียวกันค่ะ

พูดสั้นบอกว่าไปก่อนนะครับขอบคุณครับผู้
ผู้สื่อข่าวก็สังเกตสีหน้าของพี่เสกก็ว่าค่อนข้างจะอ่อนล้า

ก็รอดูแล้วกันว่าคดีความจะเป็นยังไงค่ะ

พี่การของดิฉันนะคะวิพากรก็ได้โพสต์ภาพนี้เลยค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งทำให้เห็นว่าพี่การค่อนข้างผ่อนคลายแล้วนะคะ

แล้วก็เห็นว่ามีน้ำตาตกด้วยนะตอนแรกที่รู้ข่าวเนาะพี่แจ๊ค

ตามข่าวตลอดคุยไลน์กับพี่การเพราะว่าถามถ่าย
พี่การร้องไห้เลยทันทีที่ทราบข่าวนะคะ
ก็เอาใจช่วยด้วยละกันนะคะเพราะว่าพี่เสกก็
เขาเรียกเป็นอัจฉริยะทางด้านดนตรีอะอยากไม่อยากให้แบบว่า
อะไรที่ผิดก็ว่ากันไปตามกฎหมายก็แล้วกันนะคะแต่ว่าในเรื่องของการทำงานเนี่ย
แฟนก็ยังคงให้กำลังใจกันอยู่นั่นเองนะคะ